ก็คือเรื่องของแวดวงธุรกิจการดำเนินนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
แรงงาน สุขภาพ การเงิน การต่างประเทศ
เรื่องของทัศนคติที่มีต่อผู้หญิงก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับ
และด้วยคำปราศัยคำพูดของเขาเองก็บางครั้งและอาจจะทำให้กลายเป็น
อาวุธร้ายที่กลับมาทำร้ายตัวเองนะครับ

จากกรณีเทปเสียงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ถูกเผย
ซึ่งเปิดเผยคำพูดดูถูกผู้หญิงของโดนัลด์ทรัมป์และข้อกล่าวหาจากผู้หญิงอีกหลายคนที่ระบุว่าเคยถูกทรัมป์คุกคามทางเพศ นี่ทำให้ไม่ใช่เรื่องง่ายนักในการรณรงค์หาเสียงสนับสนุนทรัมป์
จากผู้เลือกตั้งที่เป็นผู้หญิง
ซึ่งทำหน้าที่เคลื่อนไหวเพื่อการมีส่วนร่วมทางการเมืองของผู้หญิง
ได้ออกมารณรงค์อย่างแข็งขันเพื่อรักษาเสียงสนับสนุน
จากกลุ่มผู้หญิงที่สนับสนุนพรรครีพับลิกัน
เดินทางไปแล้วในหลายรัฐทั่วประเทศพร้อมโรซี่บัส
เพื่อรณรงค์ให้กลุ่มผู้หญิงฐานเสียงพรรครีพับลิกัน
ออกไปลงทะเบียนเลือกตั้ง
เธอบอกว่าแม้ว่าทรัมป์จะพูดอะไรบางอย่างที่อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ
แต่การเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้เป็นอะไรที่ใหญ่กว่าความรู้สึกของคุณ
นั่นคือเป็นการกำหนดว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับสารสูงสุดและกับเศรษฐกิจ
ทั้งการจ้างงานภาคธุรกิจขนาดเล็ก
และการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างต่อไป
ตั้งแต่เริ่มเดินทางด้วยโรซี่บัสเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
อัลมอนด์เดินทางไปแล้วใน สามสิบเก้า รัฐ
บนรถบัสโลซี่ได้แล้วกว่า สามแสน ลายเซ็น
แต่คริสติน แมททิวผู้สำรวจความคิดเห็นพรรครีพับลิกันคิดว่า
ตอนนี้มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่อาจไม่สนับสนุนพรรครีพับลิกันต่อ

ในฐานะคณะกรรมการหรือที่ปรึกษา
รวมถึงผู้หญิงที่เป็นฐานเสียงพรรคในระดับรากหญ้า

ผลสำรวจชี้ว่ามากกว่า เจ็ด ใน สิบ ของชาวอเมริกันเชื่อว่า
คำบอกเล่าของผู้หญิงจำนวนหนึ่งที่บอกว่าเคยถูกทรัมป์ลวนลาม
เป็นส่วนสำคัญที่อาจทำให้ผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันไม่โหวตให้ทรัมป์
นี่คือเจนิเฟอร์ลิมจากรัฐเวอร์จิเนีย
ลินสนับสนุนรีพับลิกันมาอย่างยาวนาน
แต่ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้
ลิมบอกว่าเมื่อผู้นำพรรครีพับลิกันเริ่มออกมารับรองทรัมป์เมื่อเดือนพฤษภาคม

บอกว่ารู้สึกเหมือนถูกทิ้งและหมดหวัง
และรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง
โดยในช่วงตลอดการเลือกตั้งขั้นต้น
มีกลุ่มผู้หญิงในรัฐเวอร์จิเนียที่เคยหนุนรีพับลิกันมาโดยตลอด
ได้คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพัก
จนทำให้สุดท้ายทุกคนมารวมตัวกัน
ตั้งกลุ่มที่ชื่อว่า Republican Women for Hillary
แต่อย่างไรก็ตามเสียงสนับสนุนทรัมป์ในหมู่ผู้หญิงรีพับลิกันก็ยังมีอยู่
เช่นราเชลคีนคุณแม่ลูกสาม
ประธานร่วมกลุ่มคอนเซอร์เวทีฟมอมมา
ซึ่งหาเสียงหนุนทรัมป์ในรัฐโคโลลาโด
ที่ยืนยันว่าฮิลลาลีไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสม
โดยคีนบอกว่าเธอรู้สึกอึดอัดกับบรรดานักการเมืองที่มักพูดอย่างทำอย่าง
ในขณะที่ทรัมป์แม้จะเป็นคนหุนหันพลันแล่น

แต่เธอมองว่าทรัมป์เป็นคนจริงใจ
และมันเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีใครสักคน
ที่ซื่อตรงในการจะพูดถึงสิ่งต่างๆตามที่มันเป็น
ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการได้ยิน
คีนบอกว่าทรัมป์จะพูดในสิ่งที่คนจำเป็นต้องได้ยิน
ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปี สองพันห้า
จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประกอบไปด้วยผู้หญิงถึงร้อยละห้าสิบสาม
และความเห็นของกลุ่มผู้หญิงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต่อตัวคู่ชิงตำแหน่ง
ก็ย่อมเป็นอีกหนึ่งปัจจัยชี้วัดสำคัญต่อการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน